กับหนุ่มคนนี้ที่หนีตำรวจเหมือนกันเพราะว่าเขาเสพยาไอซ์มานะคะ
เห็นตำรวจจะจับตกออกตกใจทำไงดี

ไล่ล่ากันตำรวจกับผู้ร้ายเนี่ยระยะทางกว่ายี่สิบกิโลเมตรนะคะ
ต้องมีการวิทยุประสานปิดสกัดจับกันโอ้วุ่นวาย

เลยค่ะ
ได้มีการหลบหนีนะครับ ตอนนี้นะครับ ได้มีการหลบหนีนะครับ ติดตามผู้ต้องสงสัยนะครับ ไม่ยอมไม่ตรวจสอบ

ติดตามผู้ต้องห่วงใสนะครับ

พี่ได้ไหมกันเนาะ

ลงมาลงมาลงมา

หยุดหยุดหยุด

ซ้ายไปทางว่านใต้เปลี่ยนแล้วซ้ายไปทางว่านใต้
ระทึกไหมคะ

แม่ได้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเลย

เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสถานี
ตำรวจภูทรเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานีค่ะ
กำลังขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์สายตรวจ
ไล่ติดตามรถกระบะแต่งซิ่งสีบรอน
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าชาย
ที่ขับรถกระบะคันนี้นะน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมาย
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแม่น้ำซอยตำบลแม่น้ำเกาะสมุยค่ะ
รถคันนี้ขับหนีเข้าไปในซอยนะคะขับหนีกันไปโอ้โห
จ้าละวันเลยนะคะก่อนที่จะกลับขึ้นมาที่ถนนทวีราชพักดี
ขับชวัดเฉวียนแซงรถประชาชนแบบสร้างความหวาดเสียวให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนเลยนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ขับไล่รถคันนี้นะคะจนเป็นระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ภายหลังก็เลยมีการวิทยุประสานปิดถนนค่ะ
ก็เลยทำให้รถคันนี้จนมุมในซอยบ้านอ่างทองตำบลอ่างทอง ค่ะ
รวจลงมาเท้าเสาเลย ใช้เวลานาน เนี่ยก็คือมา ลงตรงเนี้ย เหนื่อยละยังไง
เกมเนี่ยตรงนี้เอ็นเกมเลยเนี่ย ยังไม่เอ็นซะทีเดียวนะคะ
คือเหมือนจะจับได้นะแต่เขาไม่ยอมลงจากรถอะค่ะ
แถมล็อกประตูรถอีกเออไม่ยอมไม่ยอมเจ้าทำไง
ใช้วิธีเหมือนจับงูค่ะ เอาไม้ค่ะ เอาไม้แย่ ไอ้ไม้เนี่ย
ผมจำได้เอาไว้จับงู ใช่ไง งานนี้จับคนร้ายนะคะ
คือเอางัดกระจกแล้วก็เปิดประตูท้ายที่สุดเปิดได้แล้วก็จับได้นะ
เขาสารภาพบอกว่าผมเสพยาไอซ์มาครับ
ผมเห็นตำรวจสายตรวจผ่านมาอุ๊ยผมตกใจผมมีความผิด
ผมเลยกระโดดขึ้นรถยนต์ขับหนีไปเลย
เพราะว่าจริงก็มีคดีติดตัวไงคะ
พ้นโทษจากคดียาเสพติดออกมาได้ประมาณปีเดียว
สดร้อนก็เลยยังไม่อยากกลับไปติดคุกอีก
ก็เลยร้อนตัวโดดขึ้นรถเองเลยหนีเองเลย นะ
เอาคราวนี้ไม่ได้ก็ต้องได้ล่ะค่ะได้ติดคุกแน่นะจ๊ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ขับรถประมาทหวาดเสียว
แล้วก็เดี๋ยวนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดิฉันถามใจเขาหน่อยนะตำรวจล้อมอยู่ขนาดนั้นน่ะ
คิดว่ารอดเหรอ เออ คิดว่าตัวเป็นงู ผมจะเลื้อยหนีล่ะ
ทำผิดยังไงก็ต้อง หนีความผิดไม่พ้น
กลับไปติดคุกอีกแล้ว นะทำผิดซ้ำซากก็แบบนี้แหละนะคุณผู้ชม